สวัสดีครับเดี๋ยวเวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนหน่อย

สามารถส่งไลน์เข้ามาพูดคุยกับเราได้นะครับวันนี้
มีเรื่องราวหลากหลายมากหรือว่าช่วงนี้กัญชาปลดล็อก
อยากจะบอกอะไรหรือว่ารู้สึกอะไรเกี่ยวกับกัญชาวันนี้
รู้สึกแบบเออสบาย

วาวก็รู้สึกสบายเพราะวันนี้อากาศดี
อย่างในกรุงเทพก็ฝนพร่ำในบางจุดงี้
ใช่ค่ะก็ไปไหนก็ระมัดระวังเรื่องของการขับรถด้วย
เช่นเดียวกันวันนี้เจอกันกลางสัปดาห์นะคะ
แล้วก็ตรงกับกลางเดือนแล้วก็กลางปีด้วยโอ้โห นะคะ ใช่ครับ

ครับวันนี้เรื่องราวของเรามันหลากหลายนะ
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
ปลดล็อกกัญชาไม่ทันข้ามสัปดาห์
มีคนเสพเกินขนาดเสียชีวิตหนึ่งราย
รายละเอียดต้องติดตาม
หนุ่มเมายาบ้าสามวันไม่หลับไม่นอน
ร้อนถือมีดปีนขึ้นไปเดินบนหลังคา
ชาวบ้านตกใจแจ้งตำรวจจับจะจับได้ไหมต้องติดตาม
งานนี้ชาวบ้านร้องหมอปลาช่วยด้วย
ช่วยมาดูที่บ้านหน่อยเหตุก็คือหล่อนมาก
กุมารมันหลอนจนอยู่ไม่ไหวแล้ว
เอ้าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

เอาล่ะคุณผู้ชมครับเรื่องที่พูดถึงกันมากเลยนะ
ตั้งแต่ต้นสัปดาห์แล้วปลดล็อกกัญชาเนอะ
คือต้องบอกแบบนี้ไอ้ประโยชน์มันมีอยู่แล้วแหละ

แต่เรื่องของโทษถ้าหากว่าใช้มากเกินไป
มันก็มีให้ได้เห็นรายวันเหมือนกันนะ
ก็คืออย่างที่ในกรุงเทพเนี่ยเห็นบอกว่าล่าสุดนะครับ
ในพื้นที่กรุงเทพมีคนเสพกัญชาเกินขนาดจนเสียชีวิตไปแล้ว

เหนือจากนี้ที่จังหวัดชนบุรีก็มีสาวรายหนึ่งนะครับ

ต้มจืดมะระมันไม่ได้มีมะระอย่างเดียว

มันดันมีกัญชาด้วยแล้วคนที่เขากินไปดันแพ้กัญชาครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เลยต้องมาพูดถึงกันหน่อยว่า

บางทีนะผู้ประกอบการก็ต้องบอกให้ชัดว่า

โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใส่กัญชาลงไปอันนี้ต้องแจ้งนะ

นี่คือใบรับรองแพทย์
ที่ระบุว่าตัวเธอแพ้กัญชา
แล้วเธอเล่าว่าเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว
คือในนั้นเนี่ยเธอสั่งอะไรบ้าง
มีต้มจืดมะระยัดไส้หมูสับของชอบเธอเลย
แล้วเธอก็เทต้มจืดมะระใส่ถ้วยกำลังจะกิน
แต่ไปเจอกับอะไรใบกัญชา

แล้วเรื่องของเรื่องไอ้ต้มจืดมะระเนี่ย
เขาตั้งใจจะให้ลูกทานด้วยแต่พอเห็นแล้วเนี่ยมันมีใบกัญชา
เก็บไว้กินเองดีกว่าอย่าให้ลูกค้าเลย

ถูกต้องแต่อย่างนี้เธอตักใบกัญชานั้นออกแล้วนะ
คือไม่ได้ตั้งใจจะกินใบกัญชานั้นหรอก

เอางี้ละกันพอกินไปผ่านไปสองชั่วโมง
อาการมาอาการที่ว่าคืออะไร

เวียนหัวอาเจียนครับคุณชิสาโอ้โห

อาการที่ว่าก็ไม่ดีขึ้นนะคะ

วินิจฉัยว่าน่าจะแพ้กัญชา

ว่าถ้าหากจะทำเมนูอะไรต่างแล้วใส่กัญชาเนี่ย
ขอให้ติดป้ายหรือให้บอกลูกค้าก่อน
เพราะบางคนอาจจะแพ้แบบเธอก็ได้
ส่วนแม่ค้าพอทราบแบบนี้ก็เลยติดต่อ
ขอโทษเธอมารวมทั้งจ่ายค่ายาค่าอาหารที่สั่งวันนั้น

แต่เรื่องของกัญชาเนี่ยก็ยังมีข่าวต่อเนื่องนะครับ

สำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครครับได้รายงานว่า
พบผู้เสียชีวิตเนี่ยฮะจากกัญชาครับ
เป็นชายวัยห้าสิบเอ็ดปีครับ
ซึ่งวันนี้ก็ทำให้คุณชัชชาติสิทธิพันธ์
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับ

ยังไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดครับ
แล้วก็สั่งให้สำนักการแพทย์เนี่ย
ไปเก็บข้อมูลแล้วก็รอผลที่ชัดเจนก่อนนะครับ
พร้อมกับสั่งให้โรงพยาบาลในสังกัดกรทม

ส่งให้กระทรวงสาธารณสุขครับ
บอกแบบนี้คุณผู้ชมเสพข่าวอย่างมีสติ
คือบางครั้งบางคราเราไปเห็นแค่พาดหัว

ไม่ประมาทฮะก็สั่งการเลยนะครับ
เป็นนโยบายให้โรงเรียนในสังกัดเนี่ย
เป็นโรงเรียนปลอดกัญชาไว้ก่อน
หาแนวทางให้ความรู้กับครูแล้วก็นักเรียนนะ
เรื่องของผลดีและผลเสียของกัญชา
เพื่อเฝ้าระวังเรื่องของอาหารที่อาจจะมี

อย่าเพิ่งเอาไปเป็น รายละเอียด

หรือว่าอะไรหรือเปล่าส่วนหนึ่งคือเรื่องของโรงเรียน
ซึ่งมีเด็กซึ่งอาจจะไม่เข้าใจเรื่องเรื่องกัญชาว่าผลดีผลเสียเป็นอย่างไร
ก็ต้องมีการให้ความให้ความรู้ทั้งครูกับทั้งนักเรียนนะ
นี่แหละครับเหรียญมันมีสองด้านจริง
มันมีทั้งผลดีแล้วก็ผลเสียมันอยู่ที่ตัวเรา
ศึกษาก่อนเอาไปปรุงอาหารด้วยนะคะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันอีกครู่เดียวนะครับ
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
มาเป็นฮิปพอปฮิปพอปเลยนะคุณจูด้งนะ
ถูกใจวัยรุ่นนะเพราะว่ารายการเราดูได้หมดทุกเพศทุกวัย
บ่ายแบบนี้ไม่ง่วงเหงาหาวนอนแน่นอนค่ะ
กลับมาในเบรกนี้นะครับว่ากันถึงเรื่องของความเชื่อหน่อย
หลายคนเลี้ยงกุมารก็มีความเชื่อเรื่องด้านนี้
ส่วนบางคนไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร
แต่อย่างนี้ชาวบ้านนะครับที่อุดรธานีเขาบอกว่า
ขอละกันหมอปลามาช่วยหน่อยได้ไหม
บอกว่ากุมารอารวาสรอบบ้านเลยครับ
ไปดูนี่ตอนนี้เนี่ยไอ้ภาพเนี้ยที่เราให้ขึ้นเนี่ย
ถึงหมอปลาเลยวอนหมอปลาช่วยด้วย
เกิดสดร้อนเลยมีรูปรอยเท้าด้วย
ฝากรอยเท้าเอาไว้ไอ้ที่ฝากรอยเท้านั่นไม่ใช่คน
เขาบอกว่าฝากรอยเท้าไว้นั่นคือรอยเท้าของกุมาร
โอ้โหเป็นรอยเท้าสีขาวราวกับว่าไปเหยียบแป้งมา
แล้วเต็มไปหมดทั้งบนเบาะรถมอเตอร์ไซค์
กระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือบันไดและตามพื้นบ้าน
นี่เห็นไหมเบาะมอเตอร์ไซค์ก็มีครับคือมันเป็นรอยเท้าเล็ก
แล้วยังไงเหมือนรอยเท้านั้นไปเหยียบแป้งมาก่อน
แล้วดูดิอยู่ตรงมอเตอร์ไซค์น่ะตรงนี้เลย
โอ้โหแล้วในรอยเท้าใหญ่ข้างในมีรอยเท้าเล็กอยู่อีก
ก็คือเป็นเต็มฝ่าเท้าเลยเถอะว่าอย่างนั้น
งงไปหมดเลยครับ ยังไงล่ะทีนี้
อย่างนี้ครับเราเห็นแล้วเนี่ยก็โอ้โห สงสัยนะคะ
อยากรู้มันจริงหรือไม่จริงบุกไปให้ถึงบ้านเลยดีไหมคุณชิสา
ไปเลยค่ะบ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ไปเจอเจ้าของบ้านค่ะคือนายภูทะเนศยุภาพินหรือแฟรงค์
แฟรงค์อายุสิบเก้าปีนะเป็นเจ้าของโพสต์ด้วยค่ะ
แฟรงค์เนี่ยก็เลยพาทีมงานไปพิสูจน์รอยเท้าเล็กตรงนี้หน่อย
เพราะว่ามันปรากฏอยู่ทั่วบ้านเลยนะไม่ว่าจะเป็นหน้าต่างกระจก
หลังโทรทัศน์บันไดบ้านก็มีพื้นห้องนอนก็เห็นไปหมดเลยนะคะ
ทุกคนในบ้านเนี่ยเชื่อว่ารอยเท้าที่เห็นนี้
เป็นรอยเท้าของกุมารทองที่ชื่อชื่อน้องมะนาวเฮ้ย
ทำไมถึงชื่อน้องมะนาวเดี๋ยวมีที่มาที่ไป ใช่ค่ะ
เอาอย่างนี้ละกันนะครับไปถามอีกหนึ่งคน
ก็คือนางสาวส้มซึ่งเป็นภรรยาของคุณแฟรงค์
นางสาวส้มบอกว่าวันนั้นวันนั้นมีอยู่วันหนึ่งค่ะคุณนักข่าว
คุณติค่ะนี่คุณติของเรานักข่าวของทางไทยรัฐทีวี
ซึ่งได้รับฉายาว่านักข่าวสัมภเวสี เขามีความเชื่อเรื่องพวกนี้ ว้าย
เขาลงพื้นที่ไปหมดแหละเขาคุยกับนางสาวส้ม
ระหว่างทางได้ยินเสียงหัวเราะค่ะคุณติค่ะ
หัวเราะคิกอยู่ข้างทาง
เธอก็เลยส่งเสียงทักไปเฮ้ยเสียงอะไรอะ
แต่อย่างนี้ไม่มีใครเห็นหลังจากนั้นอีกสามวันต่อมาได้ยินเสียงเด็กร้องในบ้าน
และเสียงคนเดินบนบ้านทั้งที่ตอนนั้นไม่มีใครอยู่บ้าน

จริงค่ะแล้วต่อมานะก็พบรอยเท้าประหลาดย่ำอยู่ทั่วบ้านอย่างนี้เลย
แล้วหนักสุดนะคะคุณผู้ชมคือมีลูกมะนาวจากต้นที่อยู่ข้างบ้านเนี่ย
ไม่รู้มันไปยังไงมายังไงคือมันถูกเครื่องเข้ามาในบ้าน
มันมาทางนี้แหละที่คุณตินั่งดูอยู่เนี่ยนี่ไอ้ลูกนี้เปล่า
เออไม่แน่ใจเธอบอกว่าไม่น่าจะเป็นฝีมือของคนอะ
เชื่อว่าน่าจะเป็นฝีมือของกุมารทองคือก่อกวนคนในบ้าน
ก็เลยตั้งชื่อให้น้องกุมารว่าน้องมะนาว
จะได้เรียกง่ายไง โอ้โหเอาเอาเอา เป็นอันรู้กัน
ทั้งนี้นะฮะระหว่างพูดคุยกัน จู่ๆก็มีคนในบ้านวิ่งมาบอกว่า
พี่พี่ติพี่ติมาดูเร็วมีรอยเท้าปรากฏขึ้นมาใหม่อีกแล้ว
นี่คุณตีของเราเดินจากบนบ้านลงมาข้างล่างเลยนะ
แล้วพาช่างภาพลงมาดูด้วย
เขาบอกว่านี่นี่คือรอยใหม่ ที่เกิดขึ้นตรงนี้นี่แหละ

นี่ มือถือของทีมข่าวเรา

จู่มันมีรอยเนี่ยปรากฏขึ้นแบบนี้
ราวกับว่าเป็นรอยเท้าของเด็กเหยียบลงไปที่หน้าจอ

แล้วเป็นสีขาวๆเหมือนกับว่าไปโดนแป้งมา โอ้โหทีนี้ทำไงอะ โทรศัพท์มาก็ไม่กล้ารับแล้วอย่างเงี้ย รอยมันติดอะ เอาไปดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไงฮะ อื้อฮือ เฮ้ย ต้องเช็ดก่อน ครับ ผมได้ยินเสียงกระโดดแล้วก็หันมาเห็นโทรศัพท์แบบเนี้ย อ่า น้องเขามาแล้ว นี่มาแล้ว
มะนาวมาเหยียบแล้ว คืนก่อนผมฝัน ฝันว่าเห็นเด็กเด็กผู้หญิงวิ่งหน้าบ้านตรงนี้ครับ
สองคนกับน้อง แล้วก็ตื่นขึ้นมาก็มาเห็นรอยเท้าอยู่ข้างเตียง คือตะแคร่หน้าบ้าน เตียง
อ่าเล่ากันต่อแล้วกัน คนในบ้านพูดถึงเรื่องลี้ลับที่เกิดขึ้นนะ ครับ
บอกว่ากุมารน้องมะนาวเนี่ยเริ่มก่อกวนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม เออ
เราจำลองเป็นกราฟิกให้ดูเลยนะคะครับคือได้ยินเสียงเหมือนคนเดิน
ได้ยินเหมือนคนกระโดดบนบ้านอืมทั้งทั้งที่ไม่มีใครอยู่เลยตอนนั้นอะเออ
แล้วต่อมาก็มีลูกมะนาวเนี่ยลอยเข้ามาในห้อง เดี๋ยวจะได้เห็นนะ
เจ้าของบ้านเนี่ยยังคิดอยู่นี่ไงนี่ไงคิดอยู่เลยว่าเอ๊ะ
ใครมาแกล้งหรือเปล่าก็เลยเดินออกไปดูที่ระเบียง
รากฏไม่มีใครอะมีแต่ต้นมะนาวนี่แหละค่ะคุณ อ้าว
แล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาบอกอย่างนี้ใครก็ไม่รู้มาเทแป้งละเลงอยู่ที่ระเบียงห้อง
แล้วจากนั้นนั่นแหละรอยเท้าย่ำบนที่นอนบ้างอะไรบ้างเนี่ย
มาเลยเจ้าของบ้านจึงตั้งใจตั้งใจเลยนะ
ตั้งกล้องถ่ายสิว่าเป็นอะไรกันแน่ปรากฏว่ามีลูกมะนาวถูกเครื่องขึ้นมาบนระเบียงอีก
ทุกคนก็ตกใจวิ่งสิครับครับไอ้ตอนที่กำลังตั้งกล้องอะ
อยู่อยู่มะนาวมันมาแล้ว โอ้โหนี่ซึ่งตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ
คนในบ้านเนี่ยต้องอยู่อาศัยแบบด้วยความหลอนนะครับคุณผู้ชม
ก็เลยอยากให้หมอปลานะฮะเข้ามาตรวจสอบว่ากุมารทองเนี่ย
เขาต้องการอะไรกันแน่ครับมาดีหรือว่ามาร้าย
เป็นกุมารทองที่ตามเจ้าของบ้านมาจากข้างทางจริงหรือเปล่าอะครับ
เอางี้ในวันที่คุณติลงไปเล่าให้ฟังแบบนี้คุณติเองเขาก็พิสูจน์หลายอย่างนะ
เขาได้เห็นร่องรอยแล้วแหละแล้วมันมีข้อสังเกตไงคุณผู้ชม
ไอ้รอยเท้าที่เห็นเนี่ยเรามองนะถ้าในมุมของคนไม่เชื่อนะ
เขาก็คิดว่าทำเองหรือเปล่าใช้ฝ่ามือเนี่ยไปไปชุบแป้ง
ไปชุบกับแป้งแล้วก็มาดันดันแปะ
เอาไว้เป็นอันนี้สันมือไหมคุณชนะ เขาเรียกสันมือก็ได้
นั่นแหละสันมือเนี่ยไปทับให้มันเป็นรอยซึ่งคุณติก็ลองทำดู
ปรากฏว่ามันคล้ายถ้าดูภาพเรื่อยเผลอ
อาจจะมีภาพให้ได้ดูนะคุณผู้ชมแต่ผมเล่าไปก่อนแล้วกัน ครับ
คือถ้าลองเอาสรรมือเนี่ยแล้วทาแป้งไว้
แล้วก็ไปแปะเอาไว้ตรงกระจกบ้างตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้าง
มันจะเห็นเลยว่ามันคล้ายอันนี้นี่ อ่า
ด้านซ้ายมือคือสิ่งที่คุณติทำค่ะส่วนด้านขวามือคือสิ่งที่เราเห็น
เมื่อเราไปถึงที่บ้านเขา คล้ายไหม มีความใกล้เคียงกันมาก
เหมือน ถ้าคุณผู้ชมลองทำดูก็ได้นะลองพิสูจน์ดูที่บ้าน อืม
แต่เรื่องนี้ยังไงซะหมอปลารับเรื่องไว้แล้ว
แล้วก็เตรียมจะลงพื้นที่ไปอ่า
ยังไงเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับว่าหมอปลาลงพื้นที่แล้วจะเป็นอย่างไรต่อนะครับ

ไม่ทำมาหากินนะฮะเพราะว่าติดยาบ้าหนักมากครับแล้วก็ติดมาตั้งนานแล้วฮะติดมาตั้งนู่นเลยฮะสมัยเรียนเลยครับ จนเริ่มมีอาการประสาทหลอนครับแล้วก็คุ้มคลั่งเป็นประจำครับบางครั้งเนี่ยฮะหนักถึงก็ใช้มีดเนี่ยทำร้ายคนในครอบครัวเลยนะฮะ จนแม่และเมียเนี่ยโอ้ยบอกเลยไม่กล้าอยู่บ้านแล้วครัโอ้ อืมบต้องหนีไปอยู่ที่อื่นทุกครั้งเลยนะฮะ
ส่วนตนเองเนี่ยหนีไปนอนที่ทุ่งนานู่นแหละครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยพาไปบำบัดครับแต่พอกลับออกมาก็เหมือนเดิมครับ ครับ แหมนะล่าสุดเนี่ยค่ะลูกชายเนี่ยเสพยาบ้าไม่หลับไม่นอนสามวันสาม คืน เฮ้ยแต่แบบนี้ไม่น่าจะ โอ้ โหเป็นเทศกาลงานวัดเลย เออ
ดีก็เลยหลอนไงคะหลอนแล้วก็ถือมีดพระปีนขึ้นไปอยู่หลังคาบ้านนานแปดชั่วโมงค่ะสร้างความบาดกลัวให้กับคนในครอบครัวและเพื่อนบ้าน
ใครผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็จ้องเขมงเลยนะแถมยังใช้มีดเนี่ยชี้หน้าคมครูใครเห็นก็ไม่กล้าเข้าใกล้สิคะ
แบบนี้เลยต้องพึ่งคุณตำรวจให้มาช่วยระงับเหตุหน่อยไปถามคนเป็นพ่อพ่อ
บอกเสียใจที่ลูกชายเป็นแบบนี้ใช่ไหมแต่ก็ต้องจำใจให้ตำรวจจับ
ลูกชายไปบำบัดนะคะแล้วหวังเหลือเกินว่าให้ลูกเนี่ยหายกลับมาเป็นปกติให้มาเป็น
คนดีเหมือนเดิมให้ช่วยครอบครัวทำมาหากินต่อไปเห็น
ไหมคะว่านี่คือโทษของยาเสพติดโดยแท้เลยนะคะ ใช่ครับจริงครับเนาะ

ปวดหัวครับ โอ้ยน่ากลัว

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในซอยสายไหม
สามสิบ กรุงเทพครับ คือชายคนนี้ฮะ

หรือพูดคุยกันเลยกับชายคนนี้ครับ
เนี่ยซึ่งชายคนนี้เนี่ยฮะถอด

บ้านครับแล้วก็ปลาขวดเบียร์เข้า

คุณจูด้งครับไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
ที่เขาทำอะทำแบบนี้มา

เวลาห้าปี เขาอ้างว่า ห้าปีเลย
แบบนี้นะคะอ้างว่าถูกคนในบ้านส่งกระแสจิตไปรบกวน เลยต้อง
มาแก้แค้นอุ้ยธรรมดาที่ไหน

ถึงคุณตำรวจล่ะแจ้งตำรวจ

เนี่ยช่วยเหลือหน่อยค่ะ ทางด้านนายเอก
เหลืองประเสริฐเนี่ยผู้ช่วยสส

บ้านเนี่ยมีความอดทนสูงมาก

เชิญคุณตำรวจสนสายไหม

กันครับหากผู้ก่อเหตุป่วยจิตก็จะต้อง

นะฮะหากคุ้มคลั่งเพราะยาเสพติดก็ต้อง

ไปนะครับ อืมห้าปีเนอะ

คนคนหนึ่งท่าทางสติไม่ดีชอบ

บ้านแถวนั้นครับ อ้าวคุณผู้ชมดูนะภาพจากกล้องวงจร
ปิดคุณเห็นไหมเนี่ย
ล้มลงไปเลยอะไม่ทันตั้งตัว

ไหมที่เรา วงกลมแล้วที่เรา

มอเตอร์ไซค์ พูดตรงนะโด ค่ะ
ถีบล่วงอะเออเนี่ยฮะเป็น
แบบนี้เลยครับล้มทั้งยืนเห
มันเกิดที่ตำบลยางงามอำเภอหนอง

คือนายอภิษฎกิติกุลภาอายุสี่สิบสองปี เขาครับ

จังหวะที่ไปซื้อของเนี่ยก็

ขึ้นคล่อมรถมอเตอร์ไซค์จู่

ใช้เท้าเตะที่ก้านคอเขา

ภาพฟกช้ำแล้วก็เป็นแผลค่อนข้างหนัก

บ้านเขาบอกว่าถูกผู้ชายคนนี้ทำ

แต่ตำรวจก็ยังทำอะไรไม่ได้อะเพราะรู้

ไม่สติไม่ดีค่ะ
ไม่ทันระวังตัว ไม่เคยทำ

ตัว อืม ไม่ทันระวังตัวเลย ครับ
เออโดนเข้าตรงไหนครับน่ะ โดน คอ
พอดีล้มล้มทั้งรถทั้งคนนะครับ

ทำร้าย ทำร้ายคนตลอดครับบางครั้ง แต่ก็
ไม่มีใครไม่ไม่มีใครแจ้ง

แจ้งได้ก็ไม่มีประโยชน์ครับเราก็ปล่อยมัน
ว่าเป็นคนสติไม่ดี ครับผม โอ้โห
แบบนี้แล้วก็น่าเหนื่อยใจนะ
บอกว่าแจ้งแล้วแต่ไม่มีประโยชน์อะ อ้าว โอ้

ชื่อว่านายวุฒิค่ะชาวบ้านส่วนใหญ่

กันเป็นอย่างดีแล้วรู้ด้วยว่า
เป็นยังไงค่ะแล้วที่สำคัญเขารู้
รู้สึกหวาดกลัวกันไปหมดแล้วเขาชอบ

บ้านแล้วส่วนใหญ่นาย

ตะก้าหน้ารถจักรยานของเขา

นายวุฒิก็กลัวไงกลัวจะ

คนเคยเล่าว่านายวุฒิเนี่ยเคยไปแอบดู

ไหวตัวทันเสียก่อน
เลยวอนละกันบอกญาติ

ตัวนายวุฒิไปรักษาหน่อยคนแถวนี้เขาไม่
ไหวจริง ล่าสุดนะคะคุณผู้สื่อข่าวไปสอบถามกับ

อหนองไผ่เนี่ยบอกว่าหลังจากทราบ

ประสานกับตำรวจสพนาเฉลียงพร้อม

บ้านในวุฒิผู้ก่อเหตุเลยนี่นี่ เจอแล้วค่ะกวักเลย เจอแล้ว นี่นี่

อ่าใช่ครับผมผมชื่อวุฒิครับ
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยโดนจับแล้ว

แล้วก็ค้นตัวเจอไฟแชคค่ะ

แต่ทุกคำพูดของวุฒิจะถูกใช้ในชั้นศาล

ไปถามนายวุฒิไอ้เหตุล่าสุด

นายวุฒิก็ให้การวกไปวนมาบอกว่าอ๋อ
วันนั้นที่ไปถีบก้านคอคนนั้นใช่ไหม ครับ
ก็คนนั้นน่ะเขาพาวุฒิไปเล่นไฮโล แล้วโกงวุฒิ อ่าแล้ว

วุฒิก็เลยโมโหแต่อย่างนี้บางทีเนี่ยนะ
ฟังความข้างเดียวมันก็ไม่ได้ก็ต้องไป ถามคนที่เขาได้รับบาดเจ็บ ใช่
ทำอย่างนั้นจริงหรือเปล่า เพราะเหมือนกับว่านายวุฒิก็พูดอะไรแบบนั่นสิ
ฟังแล้วไม่ค่อยจะรู้เรื่องให้การแล้วเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้
ปักใจเชื่อแต่อย่างนี้พาไปโรงพยาบาลก่อนแล้วจะพาไปทำการบำบัด
รักษาให้เรียบร้อยส่วนเรื่องคดีเดี๋ยวก็ว่ากันไปเพราะว่าได้ทำการก่อเหตุแล้ว
นะคะเราเล่าตั้งแต่ต้นรายการมาน่าจะเป็นเรื่องของเมายาบ้าเมาอะไรที่มันแบบเป็นสารเสพติดทั้งนั้นเลย
เตือนภัยกันตรงนี้ว่าถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงเลยนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งก็ต้องระมัดระวังคือเรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนนค่ะอย่างสี่แยกเนี่ยบางทีมันไม่มีไฟหรือบางทีไฟไม่ชัดเจนนะ
ครับ ก็เลยเกิดเป็นอุบัติเหตุอย่างรถใหญ่ชนกับรถเก๋งแบบนี้ค่ะ
โอ้โ ห ครับ น่า กลัวนะคะคุณ ดูค่ะจากวงจรปิดเนี่ยบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้
รถหลายคันก็ชะลอตัวเพื่อที่จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งซึ่งตรงนี้เป็นแยก ครับ
จังหวะนั้นแหละค่ะคุณผู้ชมคะขณะที่รถกำลังออกตัวตามตามกันไป
มีรถคันดำมีรถเก๋งขาวแล้วก็น่าจะมีรถฟอร์จูเนอร์นะตามกันไประหว่างนั้นเอง
ฝั่งขวามาแล้วค่ะรถบรรทุกชนอย่างจังอะ เฉียดเก๋งไปนิดเดียวไปเจอกับฟอร์จูเนอร์ตกข้างทางไปเลย
อันนี้ไม่แน่ใจนะไม่ได้โทษใครนะแต่ให้ดูว่ามันเกิดอุบัติเหตุได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ
คลิปนี้มาจาก เฟซบุ๊ก เฮียขับรถนะคะขอเตือนภัยกันเอาไว้แล้วก็ย้ำเตือนกันว่าขับรถให้ระมัดระวังมากๆ
มองซ้ายมองขวาให้ดีค่ะ ครับครับคุณผู้ชมครับไปต่อกันที่
เหตุการณ์อุบัติเหตุเหมือนกันเป็นเหตุการณ์ระหว่างรถจักรยานยนต์กับรถจักรยานยนต์ชนกันครับ
เหตุการณ์จะเป็นยังไงไปชมครับ

แต่ว่าผมเล่าอย่างนี้ครับคุณผู้ชมนี่นะเหตุการณ์นี้ครับ
เป็นเหตุการณ์ประทะกันระหว่างรถจักรยานยนต์กับรถจักรยานยนต์ครับ
ซึ่งจะเห็นได้ว่ารถรายเดอร์คันนี้เนี่ยนะเปิดไฟเลี้ยวขอทางมาอย่างระมัดระวังนะครับ
ส่วนรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งครับเขาขี่ทางตรงมาอย่างเดียวใช่ไหม
เขาบอกว่าเขาต้องรีบเพราะว่าฝ่าไฟเขียวใหม่นะครับ
ก็คือไฟมันกำลังที่จะแดงก็เลยรีบตรงเข้ามา
ก็เลยทำให้ชนแบบนี้นะครับสุดท้ายจะเป็นยังไงเนี่ยก็เรียบร้อยครับ
ปะทะกันก็ให้ นะลอยเลยคุณผู้ชมครับ อา
ทางเราก็ไม่ขอตัดสินแล้วกันว่าใครผิดใครถูกนะฮะ
ก็นำมาให้เตือนภัยกับคุณผู้ชมแล้วกันเวลาขับขี่บนท้องถนนเนี่ย
ก็ต้องระมัดระวังอะนะฮะ ใช่ค่ะมอเตอร์ไซค์อะเนอะ ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับเรื่องของการเตือนภัยเกี่ยวกับเรื่องของขโมยขโจร
โอ้โหขโมยทองน่ากลัวมากเรื่องของเรื่องทำทีเหมือนเป็นลูกค้า
ตีเนียนแหละขอดูทองหน่อยเส้นนั้นเส้นนี้
อาศัยจังหวะพนักงานเผลอคว้าทองแล้ววิ่งเลยครับ
ดูกันไปเรื่อยพร้อมกันคุณผู้ชมฮะ
นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะของร้านทองแห่งนี้จับภาพไว้ได้
ผู้ชายคนนี้นี่ดูธรรมดาปกติทั่วไป ดูแล้วไม่มีพิรุธเลย ก็เลือกทอง
ครับเนี่ยฮะมาขอดูทองทำทีเป็นลูกค้าขอดูทอง
ขอดูน้ำหนักสักห้าบาท และนี่ทำท่าครุ่นคิดในใจ อุ้ย
จะซื้อไม่ซื้อดีนะสวยไหมสวยถูกใจหรือเปล่า
ขณะเดียวกันก็คุยกับพนักงานไปด้วยแล้วชี้นู่นชี้นี่
เรียกได้ว่าวิ่งร้อยเมตรยังอายเลยนะนักกีฬาเนี่ยค่ะ
เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยไปสู้กับอูเซนโบ๊ได้เลย
แต่ว่าทำแบบนี้ไม่น่าจะดีนะ

เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่ร้านทองเยาวราชกรุงเทพ
ที่อยู่ภายในห้างโลตัสสาขาบางกะดีจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
ไปสอบถามพูดคุยพนักงานร้านทองเขาบอกว่า
คนร้ายเป็นผู้ชายอายุสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
สูงประมาณ๑หกสิบห้าเซนติเมตร

หนักห้าบาทราคาประมาณหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
ทองห้าบาทไม่ใช่ถูกนะ เส้นใหญ่มาก คือตลอดเวลานี่นะ
เขาพูดจาค่อนข้างดีนะพูดจาสุภาพน่าฟัง
แต่พนักงานบอกท่าทางดูเลิกลักนิดหนึ่ง
อะแต่ไม่เป็นไรลูกค้าเนอะ พนักงานก็เลยหยิบสร้อยให้ดู ใช่
แต่จังหวะที่เผลอนั่นแหละค่ะคนร้ายเลยฉกชิงวิ่งราวไปเลย

คดีนี้ถือว่าเป็นคดีอุจการในพื้นที่นะครับ
ตำรวจฝ่ายสืบสวนทั้งหมดของสภ.ปากคลองรังสิตเนี่ย
ลงพื้นที่ติดตามตัวคนร้ายมาให้ได้แล้วก็ทำการสอบปากคำพยานแวดล้อมทั้งหมด
รวมไปถึงดูพฤติการของคนร้ายแล้วเชื่อว่านี่ ตำรวจบอกนะ

ไม่น่าจะใช่พวกมืออาชีพครับ
น่าจะสามารถตามจับได้โดยเร็ววันและนี่อาจจะเป็นการก่อเหตุครั้งแรกก็ได้

เดี๋ยวตำรวจนะฮะจะไปเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่าง
ที่คาดว่าคนร้ายเนี่ยจะหลบหนีไป

แล้วบอกแบบนี้ขโมยทองแต่ละคดีแต่ละคดีสุดท้าย
ผมเห็นนะ จับได้ทุกคดีปิดได้หมดเชื่อผม
เดี๋ยวดูกันว่าตำรวจจะทำงานได้ช้าหรือเร็วขนาดไหนนะฮะ
มีหลักฐานอยู่แล้วเนี่ยนะคะไปดูอีกเรื่องหนึ่งเป็นวิธีการป้องกันของศูนย์หาย

อยู่ที่วัดแห่งหนึ่งค่ะก็จะมีโต๊ะหินอ่อนมูลค่าหลายแสนแหละดิฉันว่าไป
แต่ทำยังไงกลัวมันหายไปดูไอเดียเก๋ของที่วัดแห่งนี้ค่ะ

แต่ไอ้โหหินอ่อน

มันก็หนักแหละแต่ถ้าคนจะเอาก็ยกไปได้ถูกไหม

แต่นี่ค่ะเป็นกลวิธีในการป้องกันของศูนย์หายที่วัดป่าประดู่พระอารามหลวงนะคะ
ตั้งอยู่ที่เลขที่ศูนย์ห้าสามถนนสุขุมวิทย์ตำบลท่าประดู่อำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ
คือเอาเหล็กมาล็อกไว้เลยแบบนี้

ทั้งหมดเนี่ยนะคะเป็นโต๊ะกลมหินอ่อนยี่สิบสี่ตัว
เก้าอี้หินอ่อนอีกทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบหกตัว

ครับพระครูโสภิตปัญญากรเจ้าวาดวัดป่าประดู่นะฮะ

มีมานานแล้วครับเป็นสิบปีแล้ว
คือได้มาจากหลายที่ซื้อเองบ้าง

ราคาแต่ละตัวก็ค่อนข้างสูงนะครับ

ก็วางไว้ตามปกติแหละแต่มักจะมีคนมาเลื่อนบ้างขยับบ้างนำ
เรียงนอนบ้างนะฮะคือเวลาจะกลับมาที่เดิมเนี่ย
มันก็ต้องเป็นภาระของพระต้องยก มันหนัก คือใช้พระทำแบบนี้ก็ไม่ได้ มันเบาที่ไหนเรา
นี่ครับเขาก็เลยต้องเอามายึดไว้แบบนี้นะฮะ
เขาเกิดไอเดียไงเออแล้วก็เลยเอาเหล็กนี่แหละออกเลย
ยึดขาโต๊ะแล้วก็ยึดเก้าอี้ไว้ด้วยนะครับ ยึดถาวรเลยครับ ครับ
ทำแบบนี้ผลดีก็คือไม่มีใครยกหรือว่าเลื่อนไปไหนได้อีกนะ ครับ ก็ ดีเนาะ
แล้วก็ป้องกันขโมยได้ด้วย ทุกอ่ ย่างอยู่แบบที่ทางเป็นระเบียบเรียบร้อย ใช
อนุโมทนานะคะ อนุโมทนาเอาจริงนะ
ในวัดอะไรอะไรมันมักจะหายอยู่เหมือนกันนะอย่างเช่นรองเท้า
แล้วรองเท้าวัดจริงมันไม่เต็มด้วยนะมันถูกตัดอะไรให้มัน เหลือครึ่งเดียว
ก็ยังหาย รวมไปถึงขัน เออขันเนี่ยจะเจาะรู ข ขัน เจาะรู
จ่อทำไมฮะเอ้าจ่อไอ้มันแบบว่าใช้ยากยากน่ะ แล้วก็เอาเชือกผูกเอาไว้
คล้องเอาไว้กับเสาใน ห้องน้ำ เออ แปลก ดี เพื่อไม่ให้คนเขา ขโมยไป คุณไม่ เคยเข้าวัดใช่ไหม อ๋อขันก็ขโมย
ใช่ครับผมใจบาป เดี๋ยววันหลังไปวัดกัน ได้จ้ะ
คุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้เรื่องเตือนภัยครับใครที่จุดไฟแชคจุดกับเนี่ยนะฮะ
อะไรก็ได้จะไหว้พระระวังนิดนึงครับบางทีเนี่ยมันระเบิดปุ้งขึ้นมาเลยฮะ
โอ้โหดีนะน่ามีคนอยู่นะคุณผู้ชมนะคลิปนี้นะฮะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้านหลังหนึ่งครับซึ่งหญิงสาวคนในคลิปนะฮะ
เขานำไฟแชคมาจุดทูบครับแล้วพอจุดไปเนี่ยนะ
ก็เอาไฟแชคไปวางสักพักครับระเบิดขึ้นฮะโอ้โห

ใช่ครับผมผมก็ไม่คิดนะฮะ
นี่ครับโดยมีลักษณะเหมือนกับพลาสติกไฟแชคเนี่ย
มันค่อยละลายแล้ว ก็หยดลงมาอ๋อเหรอ
นี่จากนั้นก็ระเบิด
นี่ไฟนี่ลุกชั้นวางของเลย

เขาหยิบสิ่งที่มันจะติดไฟง่ายเนอะ
โยนออกมาโยนออกมาไม่งั้นเนี่ยไฟมันลามครับ

ไฟแชคคือแบบไหม้เลยตะก้าก็เสียหายด้วย
โดยให้รายละเอียดว่าจุดทูปไหว้พระด้วยไฟแช็กต้องระวัง
ฉะนั้นอาจเป็นเช่นนี้ก็ได้นะครับ
นี่ก็ถือเป็นภัยใกล้ตัวที่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะ
เรื่องนี้ก็คือเราไม่รู้ว่าไฟแชคเนี่ยมันมีมอกหรือเปล่า

เพราะว่าถ้ามันไม่ผ่านมาตรฐานเนี่ยมันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ได้เนาะ
วัตถุไวไฟที่ต้องระวัง
แต่คุณชนะเขาเป็นคนไม่กลัวว่าถูกไวไฟ
เฮ้ย ชอบ อะไรไฟแรงนี่ยิ่งชอบเลย ชอบความร้อนแรง
ทุกวันนี้เลยอยู่แต่ในนรกอย่างเดียวเลย มันร้อนแรงดีเว้ย
เอออะได้แล้วแต่เลย ครับ
คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่า
ได้ยินเสียงดังตุ้มใจคอไม่ค่อยดีบอกคนข้างเลยว่า
ฉันคงอยู่ได้ไม่นานไม่ไหวแล้วโดนโดนเข้าแล้วครับ
คุณผู้ชมดูไปนะ ได้ยินนะ เปี้ยงแล้วคุณสังเกตผู้หญิงเสื้อแดงนะ ครับ เออ
ค่ะ อุ้ย ปัง นั่นคานเข้ามา โอ้ย ช่วยบอกที่บ้านด้วยนะ ว่า เฮ้ย เออ ว่า
ว่าฉันรักคุณพ่อคุณแม่
มากส่วนของทุกอย่างยกยกให้กับครอบครัวหมดเลย
คือคิดว่าตัวเองไม่รอดแล้ว ไม่ต้อง ไม่ต้องตามโรงพยาบาลไม่ต้องพาไปหาหมอเออ เพราะว่า เออ
คุณฉันคงโดนยิงเข้าเต็มแล้วล่ะนี่ไงคิดว่าโดนยิง
แต่จริงแล้ว โอ้โถฟ้าผ่า

ไม่ใช่แค่หนังจีนนะ โอ้ยดูหลายเรื่อง ญี่ปุ่นก็มี ใช่ฝรั่งก็มา หนังอะไรอีก เหรอ เออ
คือผมชอบดูหนังนานาชาติ แต่ส่วนใหญ่จะดูไม่ค่อยจบเรื่องหรอก เออดีแล้วดีแล้ว
เพราะว่าผมง่วงซะก่อน
หรือว่าพอ คุณอย่าไปดูกลางแจ้งแล้วกันเดี๋ยวโดนเปรี้ยงปร่างแบบนี้มา
ฝากเตือนนะเรื่องของฟ้าผ่าเปรี้ยงอย่างนี้เอาล่ะ
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะพักกันอีกแป๊บเดียวนะช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆเอ้า ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออผม ไปหมดแล้ว สมองผมไปหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว ก่อน จะไป ไหน อะเดี๋ยว ก่อนเดี๋ยวจะ พาไปดูอะไร สนุกสนุกนิดหนึ่งคุณชนะ แหมเมื่อกี้โดน ฟ้าผ่า ไง เออโดน ฟ้าผ่าเอางี้คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปดูเรื่องรักสามเศร้าถ้ารักเนี่ยถ้ามันมีสามเนี่ยโอ้ยมันจะ คุณ ใจเย็น สิ เอ อ เอ อ

โอ้โฮ
เลยอะมันบาดใจบาดตาของ
ผมอะครับนี่ผมไม่ยอมให้สองคน
กันนะ นี่นะ คือสุนัข

อยากได้ความสนใจบ้างอยากได้ความรัก

ผมเลี้ยงหมดแหละอะไรผมก็เลี้ยงหมดแหละ
อะไรที่มันน่ารักน่าเอ็นดูผมเลี้ยงหมดแหละ

เคยชอบแต่ตอนนี้ไม่ชอบแล้วไม่ชอบคุณเลี้ยงอย่างอื่น

อย่าให้ดิฉันพูดนะว่าคุณชอบสัตว์อะไร
เออ ไม่ชอบอีกแล้วเนี่ย เอาไว้ก่อน

ครับคุณผู้ชมไปต่อที่สกิดยิ้มที่สองครับ
ไปดูพ่อสายตื๊ดนะฮะ

ว้า ว โอ้ย แม่

เป็นไปได้พ่อปลูกปั้นตั้งแต่เด็กเลย

เป็นคู่พ่อลูกเหมือนคู่ใครรู้ไหมคุณชนะ เหมือนคู่ใครครับ

ทีวี เต้นแบบนี้เหมือนกัน เต้นรูเสา เออ ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูภาพปิดท้ายเป็นแบบสายตื๊ด
ใช่ครับนี่ก็ตื๊ดเหมือนกันนักเรียนตื๊ดครับ
นะคะแล้วขอบคุณทุกข้อความที่ส่งมาคุยกันด้วยค่ะ

ชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้
สบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับ
ผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ